มาที่เรื่องศึกภายในครอบครัวพี่น้องทะเลาะกัน
เขาบอกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังแค้นใจกันมาสามสิบกว่าปี
สุดท้ายคือน้องทนไม่ไหวชักปืนยิงพี่ชายสามนัดจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ครับ ตำรวจสภ.หัดใหญ่ค่ะไปควบคุมตัวนายปรีชาอายุห้าสิบสามปี
พร้อมปืนและกระสุนปืนจุดสามแปดไปสอบปากคำ นายปรีชายิงนายวิชัยอายุห้าสิบหกที่เป็นพี่ชายแท้ๆสามนัด
นี่คือนายปรีชานะคะที่เป็นผู้ก่อเหตุเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
กระสุนเข้าหัวไหล่ซ้ายนัดหนึ่งแขนซ้ายนัดหนึ่งชายโครงซ้ายนัดหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
นำส่งโรงพยาบาลไปค่ะนายวิชัยผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าที่ต้องยิงพี่ชายร่วมสายเลือด
เพราะทนพฤติกรรมของพี่ชายไม่ไหวระหองระแหงทะเลาะกันมาสามสิบปี
ก่อนหน้านี้เคยต่อยกันไปสามครั้งเขาอ้างว่าเขาถูกแกล้งนะคะถูกแกล้งหลายอย่าง
คุมอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่คือแต่ก่อนพยายามจะคุมอารมณ์คุมอารมณ์คุมอารมณ์เอาไว้
แต่สุดท้ายไม่ไหวแล้วฟางเส้นสุดท้าย ก็เลยถามว่าแล้วฟางเส้นสุดท้ายคืออะไร
ถึงขั้นต้องยิงพี่เนี่ยเขาบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายก็คือเมื่อคืน
พี่ชายสตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ เบิ้ลเครื่องเสียงดังมาก
ลูกเขาอ่านหนังสือสอบไม่มีสมาธิเลยนอนไม่หลับเลยแล้วออกมาด่ากันหน้าบ้าน
พยายามจะพูดแล้วบอกแล้วไม่ฟัง ยิงปืนขู่ก็ไม่กลัว
แถมยังถูกท้าทายอีกก็เลยโมโหมาก จุดบุหรี่สูบแล้วยิงปืนใส่ไปเลย
ยิงไปมั่วเขาบอกยิงไปมั่วสามนัดก็ไปโดนพี่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คือมันไม่ไหวเลยนะมันเตือนมันเบิ้ลมันหลดมันเบิ้ลหลดมังมัน เอาอะไรตี
มันคือสารพัดเลย อยู่ในบ้านเทือน
นี่เราทนมากี่ปีได้แล้วครับ ครับว่ายี่สิบสามสิบปีได้
จะสิบสามปีแล้ว เราเราก็ทนมาตลอดเลย แล้ว ครับทนมาตลอด ต้องพูดคุยแล้วก็แล้ว
ไปคุยแล้วครับก็ยังไม่ไม่ไม่ไหวไม่ฟังแต่เหมือนเดิม
เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ที่หัดใหญ่นะคะอยู่ที่คลองเตยซอยเจ็ด
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวก็มีติดติดติดติดกันหลายคู่หาค่ะ
บ้านของคนเจ็บและคนก่อเหตุก็อยู่ติดกัน
นี่นะคะคือติดกันเลยพี่น้องกันนะคะคุณผู้ชม
นายพรชัยลูกชายในวิชัยแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าพ่อกับอาไม่คุยกันมาเป็นสิบปี

พ่อดื่มเหล้าตอนกลางคืนเกือบเช้าก็เลยทะเลาะกัน
วันเกิดเหตุตัวเองกับพี่สาวได้ยินเสียงปืน สองถึงสาม นัดพยายามจะเข้าไปห้าม
เนี่ยค่ะมีเหตุยิงกันแล้วก็เลยแบบหลบกันเข้าไปในบ้าน
มันใช้กำแพงเดียวกันหมอหมอก็ให้ยาสลบอยู่ยังไม่ผ่าตัดทีครับ อืม เพราะว่าต้องใช้เลือดเยอะ ครับมันต้องเจาะด้วยเลือดมันมันคั่งอยู่ใน
ปอด นางเกษรอายุสามสิบเก้าปีภรรยาของนายปรีชาผู้ก่อเหตุ

สามีกับพี่ชายของสามีที่เป็นคนเจ็บ

แต่ไม่คุยกันเป็นสิบปีจริง
ไม่คุยกันจนแบบจนลูกโต

นายวิชัยมาระรานโดยเฉพาะตอนเมา

เมื่อคืนนี้เธอกับสามีหลับไปแล้วด้วยซ้ำ

สะดุ้งตื่นมาได้ยินเสียง
ผนังดังแบบตึ้งตึ้งตึ้งเหมือนคนเอาอะไร
ทุบผนังอะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียง

ออกไปสูบบุหรี่ยืนด่ากัน

แต่นายวิชัยทำท่าจะเข้ามาหาเรื่องเหมือนท้าทาย

สามนัดโดนพี่ชายจนบาดเจ็บค่ะ
ตัวต่อตัวอะไรแบบนี้พี่ก็อยู่ในห้อง แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์
แบบนี้ขึ้น เพราะว่าสุดทนแล้วแหละ หรือไม่รู้จะพูดยังไง

ก็พูดกับลูกแล้วกับแฟนแล้วบอกว่า

คือไม่อยากมีปัญหาค่ะ

แม่ของผู้ก่อเหตุและคนเจ็บ
เห็นใจคุณแม่เลยเนาะนางบรรจบนะคะแม่บอกเสียใจอะนี่ก็ลูกลูกทั้งคู่เลย
แล้วทะเลาะกันแบบถึงขั้นจะเอาชีวิตกันแบบนี้แม่ยอมรับว่า คู่นี้มันเป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยถูกกัน
ทะเลาะกันมีปัญหากันทุกเรื่องด้วยความที่ตัวน้องชายที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ไม่ดื่มเหล้าไม่ค่อยพูดเป็นคนนิ่งแต่พี่ชายที่เป็นคนเจ็บอะนะคะ
ดื่มเหล่าระรันไปทั่วอะไรแบบเนี้ยคือนิสัยไม่เหมือนกันเลยต่างกันเลยอะค่ะ
ก็ทะเลาะกันบ่อยแต่มันไม่เคยรุนแรงถึงขั้นนี้นะคะ
ครอบครัวนี้มีพี่น้องห้าคนก็อยู่แถวนี้กันหมด
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นกล้องวงจรปิดจากบ้านของนายวิชัยคนเจ็บ
เริ่มช่วงเวลาประมาณเนี่ยตีสามกว่ากับตีสี่ละ
สิงหาคมนายวิชัยออกมาจากบ้านหยิบเก้าอี้ไปทุ่มหน้าบ้าน
ไปทุ่มก่อนแล้วเดินกลับเข้าไป
ตีสามกว่าแล้วนะเนี่ยตีสามสามสิบเก้านาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลย
ตีสี่ยี่สิบเจ็ดนาทีบ้านของนายวิชัย
ได้ยินไหมคะเสียงเพลง อ๋อดังมาเลยดัง
ตีสี่กว่าจนเพื่อนบ้านต้องมายืนเรียกหน้าบ้านอะ
แล้วเพลงมันก็เงียบลงนี่ อ๋อนี่เพื่อนบ้านมาเลย
แต่ตีสี่ครึ่งเลยเหรอ นี่นี่มาชะโงกดูเลย
เปิดเพลงอะไรเสียงดังตีสี่กว่า นึกว่ามีงานอะไรหรือเปล่า
พอเพื่อนบ้านมาก็เสียงเพลงเหมือนเงียบไปนะคะพี่อุ๋ย
แต่เงียบไปแป๊บเดียวเองอะค่ะ เงียบไปแป๊บเดียว
ตีสี่ยี่สิบแปดรถขยะมาหน้าบ้านนายวิชัยเดินออกมาไปที่รถขยะ
แล้วเดี๋ยวจะเดินไปที่บ้านของนายปรีชา
แล้วร้องตะโกนเสียงดังในรถขยะมาแล้ว อ่า
เดินออกมา ไปหน้าบ้านของนายปรีชา
แล้วเดี๋ยวส่งเสียงตะโกนอะนะคะ
บ้านอยู่ติดกันไงคะพี่น้องกัน
เพลงมาอีกแล้วนะ เพลงดังอีกแล้วเห็นไหมคะ

แล้วเดี๋ยวสักพักจะมีการหยิบกุญแจรถจักรยานยนต์
แล้วก็สตาร์ทรถจักรยานยนต์แล้วก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังค่ะ
เบิ้ลเครื่องอีกเหรอ คนเจ็บเขาทำแบบนี้ค่ะ
ที่คนก่อเหตุเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวอะ นี่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่บ้านข้างอะสิบ้านอื่นเขาด้วยอะสิ
แล้วภาพตรงนี้คือมันยังไม่จบนะคะครับ
ตีห้าแปดนาทีนายวิชัยเดินไปที่หน้าบ้าน
นายปรีชาน้องชายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามือทุบกำแพงด้วย
ค่ะ อันนี้อะอันนี้สตาร์ทเครื่องก่อนเบิ้ลเครื่องก่อนนะคะ นี่ฟังเสียงเบิ้ลเครื่องนิดนึง ตีสี่สามสิบเจ็ดนาทีเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์แบบนี้
โอ้โห เปลี่ยนเป็นเปิดเพลงได้ไหมคุณเขียนมาสอน

มันเจอเสียงจักรยานยนต์นี่หนักกว่าเดิมอีก
เพลงก็แย่แล้วรถจักรยานยนต์ว่าหนักแล้ว
อย่างที่มิ้วบอกเขาไม่หยุดไงคะ
เขาไปที่บ้านน้องชายแล้วเอามือไปทุบกำแพงอีกอะค่ะ
เนี่ยกำลังจะไปทุบกำแพงแล้วเนี่ยตีห้าหกนาที

ใช่ค่ะก็ไล่ไปตั้งแต่ที่มิวให้ดูภาพตีสามกว่ายันตีห้ากว่า
นี่นะคะ นี่ไปทุบกำแพงเลย
แล้วเหตุระทึกที่มันแบบถึงขั้นยิงกันอะ
มันคือช่วงเวลาประมาณตีห้าสี่สิบแปดนาที

ไม่ใช่ทุกกำแพงนะ โอ้โห สามนัดค่ะ
นี่ ใช่ แสดงว่าทุบกำแพงไปแล้ว
โอ้โหลูกเห็นท่าไม่ดีก็ออกมา
คือนี่นะคะ
คือในวิชัยเองก็ส่งเสียงดังตลอดเวลานะคะ
จนเกือบเกือบหกโมงเช้าเนี่ยลูกก็ออกมากันเนี่ยค่ะ

แล้วนายวิชัยคือเจ็บแล้วนะคะโดนกระสุนเข้าไปแล้วด้วย

ก็นี่แหละค่ะเรื่องราวมันเป็นซะแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดอาการของนายวิชัยยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนนายปรีชาน้องชายที่เป็นผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาสี่ข้อหา
พยายามฆ่าเรื่องของการครอบครองปืนกับพาปืนไปในที่สาธารณะ

แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะคะ
แต่น้องชายบอกว่าทนไม่ไหวจริง
คุณผู้ชมก็ลองคิดดูเอาเองก็แล้วกัน
เพราะว่าพี่ชายก็ก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ